เราไปดูปัญหาเรื่องของน้ำท่วมกันหน่อยนะครับ
ทั้งที่ภาคใต้แล้วก็ระยองเพราะว่ามีฝนตกหนักลงมาจนทำให้ประชาชนนั้นประสบกับปัญหาน้ำท่วมครับ พาไปเริ่มดูที่ระยองครับไปดู
ในพื้นที่หลายสายเลยครับในพื้นที่ของอำเภอบ้านฉางที่ระยองก็ต้องจมน้ำไปอย่างที่เห็นนี่แหละครับเพราะว่าฝนตกนานติดต่อกันเป็นชั่วโมงทีเดียวทำให้น้ำนั้นระบายไม่ทันโดยเฉพาะถนนสายบ้านฉางพยูนครับแล้วก็ถนนสายบุรพา
ช่วงหน้าหมู่บ้านมิราเคิลครับเป็นแอ่งกระทะนะฮะน้ำก็ท่วมซ้ำซากอีกทั้งก็มีการก่อสร้างท่อระบายน้ำอยู่แล้วก็ยังไม่แล้วเสร็จด้วยน้ำก็ระบายไม่ได้ยิ่งส่งผลกระทบหนักมากกับคนที่สัญจรผ่านไปมาแล้วก็มีรถถูกน้ำท่วมเสียหายหลายคันล่าสุดนั้นก็เร่งให้ความช่วยเหลือแล้ว
ส่วนที่จังหวัดพังงานะคะมีการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติน้ำท่วมไป ห้า อำเภอแล้วค่ะ จากทั้งหมด แปด อำเภอ มีอำเภอเมือง อำเภอตะกั่วทุ่ง อำเภอตะกั่วป่า อำเภอท้ายเหมืองและอำเภอกระโปงนะคะ ล่าสุดระดับน้ำเริ่มจะลดลงบ้างแล้ว ชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากก็ทยอยทำความสะอาดบ้านเรือน แต่ยังคง
ระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าในพื้นที่เนี่ยฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง นายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานำคณะลงพื้นที่มอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัย และสั่งให้ทางอำเภอพิจารณาตั้งโรงครัวพระราชทาน เพื่อจะได้ดูแลผู้ประสบภัยอย่างทั่วถึงค่ะ ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลลำพีแล้วก็ทุ่งมะพร้าวนะฮะและของอำเภอท้ายเหมืองรวม สองร้อยห้าสิบ ครอบครัวครับ

บ้านสาราด่าน บ้านคลองนิน แล้วก็บ้านเขาไม้แก้วของตำบลเกาะลันตาใหญ่ มีน้ำป่าเนี่ยทะลักเข้ามาแบบนี้แหละครับ ประกอบกับเป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนด้วยนะน้ำก็เอ่อเข้าไปท่วมบ้านเรือนนานกว่า ห้า ชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ ในพื้นที่เป็นอย่างไรคุณผู้ชมที่รับชมเราอยู่เช้าวันนี้ในพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วม หรือที่ไหนยังคงมีฝนตกก็ส่งเข้ามารายงานได้ นะครับ ใช่ค่ะ ภาคใต้เนี่ยฝนตก